ส่วนอดีตภูมิกับโจ้พร้อมพวกรวมเจ็ดคนนะคะที่เป็นผู้ต้องหา
วันนี้น่าสนใจในหลายมิติจริงโดยเฉพาะเรื่องทางคดีนะคะ
คือคุณผู้ชมค่ะคือวันนี้ตำรวจกองปราบอายการทนายความผู้ต้องหาเข้าไปในเรือนจำเลยนะคะ
อืมไปสอบปากคำผู้ต้องหาอีกรอบหนึ่งอะไปแจ้งข้อหาอีกรอบหนึ่ง

และสอบปากคำอดีตภูมิกับโจ้คนเดียวสองชั่วโมงกว่า
ส่วนประเด็นไฮไลท์ก็คือการหาหลักฐานเพิ่ม
แล้วก็ไปค้นคอนโดมิเนียมของอดีตภูมิกับโจ้ที่เคยเช่าเอาไว้ก่อนหน้านี้นะคะ
เมื่อวานเราเล่าประเด็นนี้ไปคร่าวแต่วันนี้จะให้ข้อมูลอย่างละเอียด
ว่าการเข้าไปตรวจค้นในคอนโดมิเนียมที่อดีตภูมิกับโจ้เคยเช่าอยู่เนี่ยค่ะ
เข้าไปตรวจค้นแล้วเจออะไรบ้างสภาพภายในห้องเป็นยังไงบ้าง
อันนี้คือภาพภายในห้องเลยนะคะคุณผู้ชมเมื่อวานเราไม่ได้เห็นภาพนี้
เมื่อวานเราเห็นภาพภายนอกเนี่ยค่ะในห้องเป็นแบบนี้นี่นะคะตำรวจบุกเข้าไปตรวจค้นค่ะ
ห้องนี้อดีตภูมิกับโจ้เคยเช่าเดือนละ หกพันห้าร้อย บาทนะคะ เช่าตอนที่ไปทำงานที่สภ.ครับ เมืองนครสวรรค์ใหม่ๆ
ไปตรวจค้นแล้วรอบนึงเมื่อ ยี่สิบห้า สิงหาคมที่ผ่านมา
คอนโดมิเนียมก็ให้ความร่วมมือเป็นอย่างดี

เพื่อให้สิ้นสงสัยแล้วก็หาหลักฐานให้มันชัดนะคะ
ห้องนี้ขนาดสักประมาณสามสิบสองตารางเมตรได้
ห้องนอนหนึ่งห้องน้ำ

มีข่าวของเครื่องใช้ส่วนตัวค่ะ
เจ้าหน้าที่ชุดตรวจค้นได้หลักฐานสำคัญไปบ้างนะคะ

และที่สำคัญเรื่องของการตรวจดูว่าอดีตภูมิกับโจ้

มียารักษาอาการไบโพล่าจริงหรือไม่อย่างไร
อันนี้ก็ต้องให้สิ้นสงสัยเหมือนกัน

ภายในห้องมียาตามนี้นะคะ
มียาที่เป็นยาคลายเส้นประสาทคลายเครียดช่วยให้นอนหลับ
ยานี้ต้องใช้ใบสั่งยาจ่ายยาโดยแพทย์เท่านั้น
ครับนี่นะคะยาอีกตัวนึงเป็นยาเม็ดสีชมพูค่ะ
เป็นยาขยายหลอดเลือดช่วยเรื่องใจสั่น ลดความดัน
ยาตัวต่อมาที่เจอเป็นยาพ่นจมูกนะคะ
รักษาอาการภูมิแพ้ก็มีขายตามร้านขายยาทั่วไปยาตัวนี้
นอกจากนี้มีสมุนไพรจีน ยาปู่เซิน ช่วยสร้างสมดุลในร่างกาย
ทำให้ระบบหมุนเวียนดีขึ้นช่วยเรื่องตับเรื่องไต
ทำให้ร่างกายแข็งแรง ช่วยเหลือเรื่องของสมรรถภาพทางเพศ
แต่ทั้งหมดทั้งมวลมันไม่มียารักษาไบโพล่านะคะ
ไม่มีค่ะไม่มียารักษาอาการป่วยทางจิตทางประสาท
หรือว่ายาไบโพล่าอะไรเลย
มีรายงานเพิ่มเติมว่าคือญาติของอดีตภูมิกับโจ้
ก็ติดต่อมาขอยกเลิกสัญญาเช่าที่ห้องนี้แล้วนะคะ
เคยจ่ายเงินค่าเช่าเอาไว้จนถึงเดือนกรกฎาคม
ญาติญาติบอกไม่เช่าต่อแล้วเพราะว่าอดีตภูมิกับโจ้เป็นผู้ต้องหาไปแล้ว
ส่วนข้าวของก็ยังไม่ได้เก็บนะคะก็ยังอยู่ภายในห้อง
ก็เนี่ยค่ะก็ให้ตำรวจเจ้าหน้าที่เข้าไปตรวจค้นเพื่อหาหลักฐานเพิ่มเติมนำไปประกอบสำนวนคดี
ก็ยังมีข้าวของเครื่องใช้หลงเหลืออยู่บ้างอย่างที่เห็นภาพนะคะ
นี่คือภาพด้านในห้องเป็นแบบนี้ค่ะ
นี่นะฮะทีมข่าวไทยรัฐทีวีของเราได้ภาพจากการตรวจค้นมานะครับท่านผู้ชมครับ
คือก็ไม่ได้ไปตรวจค้นแค่ที่พักของอดีตภูมิกับโจ้นะฮะ
คือลูกน้องที่ร่วมทีมเดียวกันที่เป็นผู้ต้องหาทั้งหมดรวมเจ็ดคนเนี่ย
อย่างดาบโบ้เนี่ยตำรวจก็ไปค้นเหมือนกันนะครับที่ที่พักนะครับท่านผู้ชมครับ
นี่เป็นภาพตอนที่เจ้าหน้าที่คุมตัวผู้ต้องหาจะไปฝากขังท่านผู้ชมจำได้ไหมฮะ
นี่เป็นภาพเก่านะฮะ คือจะเห็นดาบโบ้เนี่ยเป็นคนที่เดินออกมาวันที่จะไปฝากขังแล้วบอกกับสื่อมวลชนบอกเดี๋ยวความจริงก็จะปรากฏเอง
นี่คือคนนี้นะฮะดาบโบ้
นี่คนนี้นะฮะค่ะดาบโบ้นะครับดาบตำรวจวิสุทธิ
นะครับเป็นหนึ่งในชุดศูนย์ห้า ชุดปราบปรามยาเสพติดของสพเมืองนครสวรรค์
ที่อยู่ในกลุ่มผู้ต้องหาเจ็ดคนเนี่ยแหละครับท่านผู้ชมครับวันนี้เนี่ยมีรายงานว่า
ตำรวจเนี่ยได้ไปค้นบ้านของดาบโบ้ ตั้งแต่เมื่อวันที่ยี่สิบเก้าสิงหาคมที่ผ่านมานะครับ
เมตรยาไอซ์เก้าสิบห้ากรัมกัญชาอัดก้อน สองร้อยยี่สิบเก้าจุดหนึ่งกรัมนะมีกล้องวงจร
ที่ตรวจค้นเนี่ยเขาส่งให้กองปราบไปเรียบร้อยแล้วนะฮะคือยาเสพติดตรงนี้
ก็ต้องไปถามดาบโบ้ว่าเออทำไมถึงอยู่ในบ้าน ค่ะ
ไปตรวจค้นไปจับยาเสพติดได้เนี่ยคือมันต้องไปส่งที่ไหนแบบไหนอะไรยังไง
แล้วมาอยู่ที่บ้านของดาบโบ้ได้อย่างไร
ทีมข่าวของเราไปคุยกับภรรยาคนที่สองของดาบโบ้นะฮะ
คือดาบโบ้เนี่ยภรรยาเนี่ยคนแรกเลิกไปแล้วแล้ว
ก็มามีภรรยาคนที่สองคือคนนี้นะครับ บ้านอยู่ที่ตำบลหนองกรดนะครับ
เธอบอกว่าเธอเนี่ยเป็นภรรยาคนที่สองของดาบโบ้แต่เลิกกันไปสิบกว่าปีแล้ว
ดาบโบ้ไม่เคยมาอยู่ที่นี่นะรู้แต่ว่ากลับไปเยี่ยมบ้านแม่ของดาบโบ้บ้างบางครั้ง
ก่อนหน้านี้ดาบโบ้เคยมีภรรยาคนแรกแต่งงานแล้วมีลูกผู้หญิงด้วยกันหนึ่งคน
แล้วก็หย่าร้างกันไปแล้วก็มาคบกับเธอจากนั้นก็เลิกกับเธอไปสักสิบกว่าปี
ดาบโบ้เนี่ยตอนที่ยังอยู่ด้วยกันเนี่ยเธอบอกว่าก็เป็นตำรวจสายตรวจในพื้นที่ตำบลหนองกรด
ทุกครั้งเวลาออกไปทำงานก็ไปจับยาเสพติดส่วนใหญ่จะไปกลางคืนนะก็ไปเป็นกลุ่มนะกลุ่ม
เจ้าหน้าที่ที่ทำงานร่วมกันเนี่ยสักห้าถึงสิบคนแต่เธอไม่เคยรู้เรื่องพฤติกรรมอะไรต่าง
อย่างเช่นการทรมานการรีดเงินผู้ต้องหาเพราะดาบโบ้ไม่เคยเล่าเรื่องงานให้ฟัง
แต่มักจะสอบถามเธอเกี่ยวกับคนในพื้นที่จะได้เอาเป็น
เป็นข้อมูลในการทำงานตลอดเวลาที่คบอยู่ด้วยกันเนี่ยดาบโบ้
ไม่เคยใช้ความรุนแรงกับเธอนะ แล้วเวลาพาเธอไปไหนมาไหน
ดาบโบ้ก็ เป็นคนที่ดูแล้วมีน้ำใจดีนะชอบช่วยเหลือผู้อื่น
อัธยาศัยดี ที่มีข่าวไปตรวจค้นบ้านดาบโบ้เนี่ยเธอคาดว่า
จะเป็นแฟลต์ตำรวจมากกว่าเพราะระยะหลังดาบโบ้เนี่ยจะไปอยู่ที่แฟลต์
หลังจากมาทราบว่าดาบโบ้เป็นผู้ต้องหาในคดีอดีตภูมิกับโจ้
ตามที่เห็นในคลิปเธอบอกเธอตกใจมาก

ดาบโบ้ถูกนายบังคับให้ทำหรือเปล่า
มีแต่บางทีเขารู้จักก็บอกรู้จักคนนี้ไหม
อยู่แถวโน้นแถวนี้ เนี่ยไปจับยามานะอะไรอย่างเงี้ย
แต่ว่าเรื่องที่ว่าทรมานอะไรอย่างนี้ไม่รู้เขา
แล้วเรื่องของการรีดไถเงิน เรียกเงิน
เมื่อก่อนนี้ก็ไม่มีนะเพราะว่าเพราะว่าพี่เขาไม่ค่อยได้ยุ่งในสายงานเขาเนอ
เพราะเราก็ไม่ค่อยได้รู้เรื่องส่วนตัวของเขาที่งานเขาสักเท่าไหร่
ด่าหรือมาตบมาตีอะไรแกไม่เคยมีนะ
ความรุนแรงไม่มีนะที่ว่ารู้จักกันมา
คนที่อยู่รอบด้านเขานะจะแบบก็จะชอบเขานะพูดถึงนะ
เขาเป็นคนใจดีอัธยาศัยดีแต่แกเป็นคนพูดตรง
แกพูดตาวงแล้วพูดดังเสียงแกจะดัง
ผู้สื่อข่าวของเราก็เลยไปที่บ้านแม่ของดาบโบ้นะครับ
หลังจากมีรายงานว่าตำรวจเนี่ยไปค้นบ้านนะ
คือบ้านที่เราไปเจอเนี่ยอยู่ที่ตะมนต์หนองกรดนะฮะที่
อำเภอบรรพตพิสัยจังหวัดนครสวรรค์นะฮะ คือคุยกับคนที่
ได้ไปคุยด้วยนะครับส่วนบ้านหลังนี้เนี่ย ตอนนี้มี
น้องชายดาบโบ้คอยดูแลอยู่แต่ว่าวันนี้เขาไปทำงาน
คือทางญาติญาติเนี่ยยืนยันว่าตำรวจไม่ได้มาค้นบ้านหลังนี้นะครับ
ที่มีข่าวว่าไปค้นบ้านดาบโบ้เนี่ยคือหากต้องมาค้นก็คงจะต้องมี
งมีหมายมาบอกกับทางญาติญาติที่อยู่ที่บ้านก่อนหลังจากครอบครัวรู้ข่าวว่าดาบโบ้ถูกจับในคดีอดีตภูมิกับโจ้ด้วย
ทุกคนก็ตกใจมากนะครับคือสามีของเธอเนี่ยเป็นน้องชายแท้ดาบโบ้เนี่ย
พยายามจะไปเยี่ยมอยู่แต่ยังไม่รู้ว่าตอนนี้จะได้เข้าเยี่ยมเมื่อไหร่
ตั้งแต่แม่ตายนี่สองปีแล้วมั้งเนี่ย ไม่เคยมาเลยแกไม่เคยมาเลย
แล้วแกก็ไม่ได้ติดต่อมาด้วย แกไม่ติดต่อเลย ค่ะ อืม
ติดต่อพี่น้องเลยไม่ติดต่อลูกหลานเลยแกไม่เคยติดต่อลูกสาวเราอะนะ
ครับ เขาก็ติดต่อลุงเออเขาอยากจะไปเยี่ยมลุงอยู่ ค่ะ อืม
แต่มันเป็นช่วงโควิดนะคุณพี่นะ มันช่วงโควิดแล้วก็คงไม่ให้เยี่ยมด้วย
หรือยังไงเราก็ยังไม่รู้เลย นี่นะคะคุณผู้ชมจำได้ไหมคะ
ว่าคดีนี้ตั้งแต่ต้นเลยทีมข่าวของเราให้ข้อมูลมาว่า
ดาบโบ้นี่แหละคือผู้ต้องหาคนสำคัญในคดีนี้
ที่จะให้ข้อมูลพฤติการของตำรวจที่ก่อเหตุทั้งหมดว่าก่อเหตุกันลักษณะไหนยังไงบ้าง
ครับ แล้วดาบโบ้ก็ตะโกนบอกนักข่าวว่าเดี๋ยวความจริงจะปรากฏ
ในวันที่นำตัวไปฝากขังแล้วพอไปตรวจค้นบ้านดาบโบ้
เอ้าไปเจอยาเสพติดดูสิคะ เกิดคำถามเยอะมาก
ทำไมมียาเสพติดอยู่ในบ้านของตำรวจ มียาเสพติดเอาไว้เพื่ออะไร
ทำไมถึงมียาเสพติดจำนวนไม่น้อยนะคะ ทีมข่าวก็ไปคุยกับภรรยาของดาบโบ้
ค่ะเป็นภรรยาคนล่าสุดคนปัจจุบันนะคะเธอก็ร้องไห้เธอบอกว่า
เธอเป็นภรรยาคนล่าสุดของดาบโบ้ไม่ได้มีลูกด้วยกัน
ตั้งแต่เกิดเรื่องจนถึงตอนนี้ สามีถูกนำตัวไปคุมขังที่เรือนจำ
รู้สึกเครียดมากเสียใจมากนอนไม่หลับร้องไห้ทุกคืน
เป็นห่วงสามีค่ะเพราะว่าสามีมีโรคประจำตัวหลายอย่าง
ไหนจะเบาหวานความดันโรคเครียดต้องกินยาตลอด
ตลอดการคุมขังเนี่ยไม่ได้เอายาไปให้เลย
ก็เลยเป็นห่วงสามีไม่รู้เป็นตายร้ายดียังไง
รู้สึกเครียดมากเพราะว่าตัวเองถูกด่าด้วย
ถูกด่าถูกโจมตีว่าเป็นภรรยาตำรวจชุดศูนย์ห้าที่โดนจับ
ตอนนี้เธอบอกว่าเธอออกไปไหนไม่ได้เลยนะไม่กล้าไปไหน
ไม่กล้าทำอะไรไม่กล้าคุยกับใครถูกด่าตลอดเวลา
ส่วนเรื่องภาระหนี้สินต่างยังไม่ทันได้คิดหรอกเรื่องหนี้สิน
ภรรยาบอกแบบนี้ยังมึนงงสับสนไปหมดเกี่ยวกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
ปกติแล้วดาบโบ้สามีนะคะก็จะนอนที่แฟลต์ตำรวจสพเมืองนครสวรรค์
แวะเวียนกลับมานอนที่บ้านบ้างแต่ถ้าวันไหนทำงาน
ก็จะไม่ได้กลับมานอนที่บ้านของภรรยาค่ะ
พี่บอกตรงพี่เป็นคนอ่อนแอ พี่ไม่เข้มแข็งพอเหมือนคนอื่นเขาหรอก
แค่นี้พี่ก็แย่สุดๆแล้ว คือตั้งแต่ที่เขาเข้าเรือนจำก็ไม่ได้ติดต่ออีกเลย ไม่ได้ติดต่อเลย โรคประจำตัว
สามอย่าง แล้วเขาได้มียามีอะไรไปกินไหม ไม่รู้ไงเขาไม่ได้ไม่ได้
จริงแล้วดาบโบ้เป็นคนรักครอบครัวเป็นห่วงภรรยามาก
กลัวว่าภรรยาอยู่คนเดียวจะลื่นล้มในห้องน้ำจะเป็นอะไรไปหรือเปล่า
ดาบโบ้เป็นคนพูดเสียงดังโผงผางปากร้ายแต่ใจดี
มีน้ำใจกับเพื่อนบ้านชอบทำอาหารมีความเป็นพ่อบ้านเอาใจภรรยาเก่งด้วย

มันก็เป็นมุมที่เขาอยู่กับครอบครัวนะ
แต่มันก็มีสองมุมอะใช่ไหมฮะอีกมุมนึงเนี่ย
เราไปเจอ พ่อของเหยื่อคนหนึ่งเขาบอก ลูกชายของเขาเนี่ย
เอาละลูกชายเนี่ยยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติด
เคยถูกดาบโบ้เนี่ยจับและตกเป็นเหยื่อของดาบโบ้
นี่นะฮะอยู่ที่พื้นที่ตำบลหนองกรดที่นครสวรรค์นะครับ
คุณลุงคนนี้อายุหกสิบห้าปีบอกว่าเมื่อหลายปีก่อนลูกชายเคยถูกดาบโบ้จับในคดียาเสพติด
ถูกจับอยู่สามสี่ครั้งแต่ละครั้งเนี่ยก็ถูกรีดไถเงิน
ตอนนั้นดาบโบ้ยังเป็นตำรวจสายตรวจพิเศษนะ
ตอนที่รู้ข่าวครั้งแรกนะที่ถูกรีดไถเนี่ย
ลุงบอกว่าลูกชายเนี่ยถูกจับนะแล้วก็ถูกตำรวจก็คือดาบโบ้เนี่ย
อันนี้ลุงบอกว่าลูกชายเขาบอกนะคุณลุงเขาอ้างนะ
บอกว่าถูกดาบโบ้เนี่ยเอาผ้าขนหนูผ้าเช็ดตัวเนี่ยเอามาคลุมหัว
ไม่ได้ใช้ถุงดำนะใช้ผ้าเช็ดตัวนะครับ
แล้วใช้เครื่องช็อตไฟฟ้าเนี่ยจี้อวัยวเพศด้วย เพื่อให้รับสารภาพ
ซึ่งลุงบอกว่ามันเป็นการกระทำที่รุนแรงเกินกว่าเหตุนะ
สุดท้ายเนี่ยลูกชายเนี่ยถูกนำตัวไปเค้นสอบในห้องมืด
ซึ่งอยู่หลังครัวอยู่ด้านหลังอาคารกองใต้ในสพเมืองนครสวรรค์
ส่วนครั้งสุดท้ายเนี่ยลุงบอกเท่าที่จำได้ลูกก็ถูกจับอีก
คือลูกของลุงแกก็ยุ่งกับยาเสพติดอะ
ครั้งล่าสุดเนี่ยลูกชายถูกจับในคดียาเสพติดอีกเมื่อปีหกหนึ่ง
ซึ่งคือตำรวจชุดเดียวกับที่ไปจับนายมาวินที่ถูกถุงคลุมจนเสียชีวิตนะฮะ
ในห้องบ้านกาแฟ ตอนนั้นลุงบอกว่าหลังจากลูกชายถูกจับยาเสพติดนะ
ตำรวจบอกว่าลูกชายเนี่ยมียาบ้าในครอบครองหนึ่งร้อยเมตร
คุณลุงบอกกับเราบอกว่าลุงก็ไม่รู้นะว่ามันจริงหรือไม่จริงมีกี่เม็ด
แต่ลูกชายเนี่ยถูกยึดรถจักรยานยนต์ไปแล้วถูกคุมตัวเข้าห้องมืดอีก
ขังไว้หนึ่งวันหนึ่งคืนคราวนี้เนี่ยตำรวจเรียกเงินหนึ่งแสนบาท
ลุงต้องไปขอร้องยกมือไหว้บอกโอ้โหคุณตำรวจ ลดเหลือแปดหมื่นได้ไหมนะ
คือแปดหมื่นเนี่ยเขายอมลดให้นะครับเพื่อไม่ใช่ปล่อยตัวนะฮะ ค่ะ
แลกกับการลดจำนวนยาเสพติดจากยาบ้าหนึ่งร้อยเม็ดเหลือสิบเม็ดประมาณว่าหนักเป็นเบา นะ
สุดท้ายลูกก็ถูกจับเข้าคุกอยู่ดีลุงบอกยอมรับว่าหมดเงินช่วยลูกไปหลายครั้ง
เอาละ ลุงยอมรับลูกลุงก็ยุ่งเกี่ยวยาเสพติดถูกจับทีไรก็ถูกรีดเงินทุกที
แต่คนเป็นพ่อเป็นแม่ยังไงก็ต้องช่วยตอนนี้ลูกชายเนี่ยออกจากคุกมาแล้วสามปีนะยังอยู่แถวบ้านไม่ได้เลย
ไปทำงานอยู่ต่างจังหวัดจักรยานยนต์ที่ถูกยึดตั้งแต่ตอนนั้นเนี่ยก็ยังจอดค้างอยู่ที่โรงพัก
คุมแล้วก็เขาจะมีไอ้ไฟคล้ายๆเหมือนไอ้หม้อไฟไอ้นั่นอะแบตอะจี้ให้รับ แล้วก็เข้าห้องมืด มองว่ามันรุนแรงเกินไปไหม ไอ้เราจะพูดไปมันก็รุนแรงครับ สำหรับประชาชน ครับ บางทีเขาไม่รู้หนังสือรู้อะไรเนี่ย เอาลูกเราไปซ่อนอย่าง
บางทีไปเต้นให้รับอะ
นี่ที่คุณลุงอ้างกับเรานะฮะแต่เท่าที่ฟังเนี่ยก็คือพฤติกรรม
ของดาบโบ้เนี่ยเวลาไปจับคดียาเสพติดได้เนี่ยจะลักษณะล่อ
ซื้อจากเหยื่อก็คือจะมีเนี่ยฮะธนบัตรที่จะเอาไปใช้ล่อ
ซื้อค่ะจะไปชุดนอกเครื่องแบบแล้ววิธีการในการเค้นเขา
หรือว่าจะรีดเงินอะไรเขาเนี่ยลุงบอกว่าจะใช้ผ้าขนหนูหรือ
ผ้าเช็ดตัวเนี่ยในการคลุมหัวใช้เครื่องช็อตไฟฟ้าลูกชายเนี่ย
ช็อตอวัยวเพศ ตอนที่ล้อซื้อเสร็จเนี่ยนะจะบังคับนะครับ
พฤติกรรมแบบนี้เนี่ยมีมานานแล้วนะครับแต่ลุงบอกว่าสมัย
ก่อนที่รู้เนี่ยที่ลูกชายโดนคือใช้ผ้าขนหนูไงนะเวลาที่
เขายึดเงินกับยาของกลางไปอะไรพวกนี้เราจะเค้นหรือว่า
จะให้ลดโทษและต้องรีดเงินอะไรพวกนี้เนี่ยแต่ลุงบอกมา
เห็นคลิปก็ตกใจ นี่ใช้ถุงดำเลยหรือนี่ อะไรประมาณอย่าง ค่ะ
นี้นะฮะ คุณผู้ชมเชื่อไหมคะตั้งแต่มีข่าวนี้เนี่ยเราได้
ข้อมูลในลักษณะแบบนี้มาแฉพฤติกรรมของตำรวจชุดนี้เพิ่ม
มากขึ้นทุกวันจริงจริงครับมีมากขึ้นมากขึ้นทุกวันค่ะวัน
เนี้ยเราได้รับการติดต่อจากผู้ชายคนหนึ่งขอใช้เป็นนามสมมุติ
นะคะเรียกว่าในโอก็แล้วกันนะคะเป็นอดีตผู้ต้องหาเคย
ถูกชุดศูนย์ห้าจับกลุ่มค่ะเขาติดต่อทีมข่าวของเรามาบอกอยาก
จะให้ข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับตำรวจชุดนี้ค่ะเขาบอกเลย
ว่าเขาเนี่ยเคยถูกตำรวจชุดศูนย์ห้าชุดเดียวกันกับในคลิป
อดีตภูมิกับโจ้ที่จับนายมาวินเลย เขาเคยถูกจับ ตำรวจชุด ครับ
เนี้ยโอ้โหคนในพื้นที่จังหวัดนครสวรรค์นะเป็นที่รู้กัน
พอเอ่ยชื่อชุดศูนย์ห้า ทุกคนกลัวกันหมด นี่ค่ะวัยรุ่นใน อืม
พื้นที่ ให้คำจำกัดความตำรวจชุดศูนย์ห้าเอาไว้ว่าเงินคือ
พระเจ้า อันนี้คนที่ให้ข้อมูลกับเราเขาบอกนะคะเขาบอก
วัยรุ่นในพื้นที่ให้คำจำกัดความตำรวจชุดศูนย์ห้าว่าเงิน
คือพระเจ้าโอ้โหที่ผ่านมาค่ะในโอนามสมมุติคนนี้บอกว่าเคย
ถูกจับคดียาเสพติดถูกจับในตัวเมืองนะคะแล้วก็อุ้ม
เขาขึ้นรถเก๋งเลย ขับพาไปจอดในซอยเปลี่ยวกลางเมืองนคร
สวรรค์เป็นที่รับตาคน ตำรวจบนรถมีอยู่สี่นายค่ะก็ถาม
ว่าไปเอางานมาจากไหนนาทีนั้นตำรวจเอาเท้าเหยียบคอ
หอย เหยียบคอหอยนะคะตรงลูกกระเดือกเลยค่ะ จนตอบไม่ได้
คือตำรวจถามแต่เอาเท้าเหยียบคอหอยจนเขาตอบไม่ได้หายใจ
ไม่ออกเกือบตาย เออแล้วถามเขาจะให้ แล้วจะพูดยังไง
เขาตอบแต่เหยียบคอเขาอยู่ เขาบอกเกือบตายจริงจริง ชุด ครับ
ศูนย์ห้าพยายามจะถามว่า ต่องานไหม ต่องานไหมทีมข่าวของเราก็งง อืม
ก็เอ๊ะคืออะไรต่องานไหม เขาก็ให้ข้อมูลว่ามันหมายถึงซัด คืออะไรฮะ
ทอดรับมาจากใครว่าให้ซัดทอดว่าจะซัดทอดไหมว่าไปรับ
ยามาจากใครตำรวจจะถามว่าต่องานไหม ถ้าไม่ยอมต่องาน
หมายถึงว่าไม่ยอมซัดทอด เนื่องจากว่าถ้าซัดทอดมันก็จะ
ไปถึงเบอร์ใหญ่ไงเอเย่นรายใหญ่อะไรแบบนี้เขาก็ไม่มีใครกล้าสัดทอด
เขาก็กลัว กลัวเรื่องของความปลอดภัย เลยตอบตำรวจไปว่า ไม่
ต่องานคือปฏิเสธอะ ไม่ต่องานคือไม่ซัดทอดไปให้ ไม่ต่องาน
ใครทั้งนั้นอะ อืม พอตอบแบบนั้นเท่านั้นแหละตำรวจชุดศูนย์ห้าเอาตัว
ไปเค้นสอบค่ะครับแล้วก็ไปบ้านกาแฟเหมือนกันอ่าบ้านกาแฟตามคลิป
ที่เกิดเรื่อง ไม่มีตำรวจนายอื่นบนโรงพักเห็นเลยนะคะตอน
ที่พานายโอนามสมมุติไปร้านไปบ้านกาแฟ แล้วก็เค้นสอบ
แล้วก็ถามประโยคเดิมอะว่าต่องานไหมคือจะซัดทอดให้
คนอื่นอีกไหมแล้วก็ทำร้ายร่างกายนะคะในโอบอกว่าตัวเอง
ไม่ถึงขั้นถูกเอาถุงคลุมหัวแต่ถูกทำร้ายด้วย
อาวุธอื่นอื่นค่ะถามว่าโดนทำร้ายยังไงบ้าง
หนึ่งโดนด้ามปืนตบ โดนเท้ากระทืบ โอ้โห
สองโดนกระดาษหนังสือพิมพ์ชุบน้ำม้วนเป็นทรงคล้ายไม้ตะบอง
ฟาดนะคะสามไม้กองเนี่ยค่ะ
เป็นอาวุธที่เขาใช้กันในเรือนจำครับในโอบอกว่าเนี่ย
โดนแบบเนี้ยสิ่งที่เคยโดนอะนี่นะคะอาวุธเหล่านี้
ตำรวจชุดศูนย์ห้าเอามาทุบตีผู้ต้องหา
เพื่อให้ต่องานเพื่อให้ขยายผลซัดทอดต่อครับ
แล้วตีในจุดสำคัญตีอกตีหลังขาพับข้อพับแขน
ตีหูเลือดออกนะคะแต่เป็นการตีแบบไม่ให้เป็นแผลอ่า
ไม่ให้เห็นเป็นแผลแบบเป็นแผลชัดอะเหมือนจะช้ำในอะไรแบบนี้ค่ะ
ไอ้กระดาษหนังสือพิมพ์ชุบน้ำหรือว่าไม้กองเนี่ย
เวลาตีไปเนี่ยมันจะไม่มีบาดแผลข้างนอก
แต่มันจะช้ำในค่ะจะได้ไม่เห็นแผลภายนอก
ไม่เหมือนเอาเอาไม้ตีเอาเหล็กฟาดอย่างนี้อันนี้มีแผลข้างนอก
ประเด็นคือไม่ตีหน้าไม่ฟาดหน้าไม่ทำอะไรที่หน้าเพราะหน้ามันเห็นชัด
ครับตามลำตัวเนี่ยใส่เสื้อผ้ามันก็ไม่เห็นแล้ว
จะไม่ทำที่หน้าถ้าไม่ยอมต่องานถูกขู่นะคะ
ถูกขู่ว่าเดี๋ยวจะยัดข้อหานักขึ้น เช่นขัดขืนการปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่ ครับ
ในโอนามสมมุติคนนี้บอกว่าไม่เคยขัดขืนเลยนะ
พอตำรวจเรียกรถให้จอดจะตรวจเนี่ยก็ไม่ขัดขืนเลยนะอืม
ตัวเองก็เลยงงว่าจะแจ้งข้อหาขัดขืนการปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่ตรงไหน ครับ
แต่ว่าก็ยืนยันเหมือนเดิมว่าไม่ต่องาน ทีนี้ค่ะก็จะเริ่มเปลี่ยนให้ตำรวจนายอื่นมาเจรจา
เข้ามามายิ้มก่อนถามก่อน มีอะไรให้ช่วยไหม อืม
กินข้าวไหมกิน น้ำไหมสูบบุหรี่ไหม อ่า ครับ
นายโอบอกอ้าวงงเลยจะให้มาช่วยอะไรอะ
จะมาถามอะไรเอาตอนนี้ก่อนหน้านี้โดนกระทืบไม่เห็นมีใครช่วยเลย อืม
สุดท้ายนะคะก็มีการ เจรจาเรื่องเงิน ค่ะ เสนอเงินไป ห้าพัน บาท ใช่ เห็นว่า เราอยู่ในรถคันนั้น
ตำรวจชุดนี้ร้องโอ๊ยเลย บอกน้อยไป ไม่พอหรอก ฮะ น้อยไป
นายโอเลยบอกว่างั้นก็เอาตัวผมส่งสารไปเลยก็แล้วกัน
สุดท้ายก็ไม่นำตัวส่งสารนะคะ สุดท้ายก็จบกันที่เงินเนี่ยแหละ
ค่ะ แต่ก็จบกันที่สามพันบาท ครับ อืม
แล้วก็ปล่อยตัวไปแล้วก็ถูกขู่เอาไว้ว่าอย่าเอาเรื่องที่ถูกทำร้ายไปบอกใคร
สำหรับอัตราการปรับเงินของตำรวจชุดศูนย์ห้า
ชุดเดียวกันกับที่ตกเป็นผู้ต้องหาไปแล้วตอนนี้นะคะ
ในโอบอกว่าคือผมเนี่ยเคยฉี่ม่วง จ่ายสามพัน ครับ
เคยมียาบ้าเม็ดหนึ่งจ่ายห้าหมื่น อืม
เขาก็เลยตั้งฉายาตำรวจชุดนี้ว่าเงินคือพระเจ้า
เขาก็เลยให้ข้อมูลในลักษณะที่ว่าติดคุกยาวไปเลยได้ไหม
ตำรวจชุดนี้อย่าออกมาเลยอย่าออกมาทำร้ายประชาชนอีกเลย
ชุดเนี้ยขึ้นชื่อเลยนครสวรรค์แล้ว นะ มาวินนี่
ใครก็กลัวชุดศูนย์ห้า คือ เงินคือพระเจ้าเลยล่ะ
ถ้าเจอชุดนี้จับ ต่อให้คุณแบบยอมรับยังไงก็โดน
มีโดนแน่อยู่แล้วเตะตบเนี่ยมีอยู่แล้ว
ขึ้นรถไปนี่โดนเลย โดนเลยในรถเลย
กระทืบในรถนะ เอาตีนเหยียบเหยียบคอเลยครับ
ตีนเหยียบคอในรถเก๋งเลย เหยียบกับ เขาเหยียบกับพื้นพื้นที่
ให้เรานอนอะแล้วเขาก็เหยียบแล้วเขาก็ถามว่า
มึงไปเอางานมาจากไหน มึงไปเอางานมาจากไหน
กูให้โอกาสมึงเขาก็เหยียบอย่างเงี้ย มึงกลับ
พี่ถามหน่อยดิเหยียบเหยียบคอหอยเนี่ย
พี่จะเอาอะไรมาตอบ อย่างน้อยถ้าเจอเจอของด้วย
อย่างน้อยมีสามหมื่น เราโดนแล้วเราจ่ายไปเท่าไหร่อะเราจ่ายไปเท่าไหร่
ถ้าผมบอกห้าพันแล้วเขาโอ้โหโถอย่างเงี้ยผมบอกพี่สงสารทีเดียว
โอ้โหพี่ นั่นแหละ ยาวเลยพี่อย่าได้ออก
แต่คุณผู้ชมก็ส่งข้อความมาเยอะนะคะคือด้วยความที่อีกมุมนึงเนี่ย
คนที่ให้ข้อมูลกับเราก็ถูกจับเนื่องจากยาเสพติดอ่าใช่ฮะ
ฉี่ม่วงบ้างมียาเสพติดอยู่ที่ตัวบ้างแต่ ประเด็นคือถ้าจับเขาครับ
แล้วเขามีประเด็นเรื่องของยาเสพติดก็ต้องดำเนินคดีตามขั้นตอนของกฎหมาย
ถูกต้องฮะ ไม่ใช่ว่าไปซ่อมหรือว่าไปเรียกเงินเขา
เขาก็ต้องดำเนินคดีจับเข้าคุกไปคนที่ยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดก็ว่ากัน
ครับอืมแล้วถ้าพวกคุณไม่อยากถูกซ้อมไม่อยากถูกรีดเงิน
ก็ต้องอย่าไปทำผิดกฎหมาย ถูกต้อง
ใช่ไหมอันนี้พวกนี้เขาทำผิดกฎหมายทั้งนั้นแหละ
มันก็จะได้ถูกต้องตามกระบวนการคนที่เสพยาเสพติดก็ไปบำบัด
คนที่มีไว้เพื่อจำหน่ายก็จับเข้าคุกไปแต่อันนี้ไม่ได้ให้เขาเข้าคุก
เรียกเงินเขาเขาก็ยังอยู่ในสังคมปกติอย่างนี้ค่ะ
อย่างโอบอกว่าส่งสารเลยพี่ส่งสารเลยก็ไม่ยอมจะรีดเงินให้ได้

เหยียบคอหอยผมจะให้ผมพูดยังไงอย่างนี้ใช่ไหมฮะ

แต่ว่าเราไปคุยกับอีกคนนึงนะครับท่านผู้ชมครับ

พี่สมชายเนี่ยเขาทำงานเป็นเจ้าหน้าที่คอยดูแลความสะอาดให้กับสพเมืองนครสวรรค์นะครับ
บอกว่าทำงานอยู่ที่นี่เนี่ยสิบกว่าปีแล้ว
ชุดศูนย์ห้าเนี่ยรู้จักซึ่งจะสนิทที่สุดก็คือสนิทกับดาบโบ้นะครับ
จากนั้นก็ย้ายมาเป็นชุดปราบรามยาเสพติด
ดาบโบ้เป็นตำรวจที่สพเมืองนครสวรรค์เป็นสิบปี
ไต่เต้ามาจากในสิบจนเป็นดาบ
ส่วนสาเหตุที่ทางสพมนครสวรรค์เขาเปลี่ยนจากชุดสืบสวนสอบสวน
ให้ดาบโบ้มาอยู่ชุดปราบปรามยาเสพติดชุดศูนย์ห้า
ก็เพราะว่าทางผู้บังคับบัญชาเนี่ยเขาบอกว่าชุดเดิมเนี่ยทำงานไม่ได้ดังใจ
ก็เลยย้ายดาบโบ้เนี่ยให้มาทำงานด้านนี้แทน

บอกว่าตั้งแต่รู้จักกับดาบโบ้ไม่เคยเห็นดาบโบ้ซ้อมผู้ต้องหา
ทุกครั้งที่มีการสอบเรื่องยาเสพติดจากผู้ต้องหาก็เป็นการถามดีคุยดีนะ

และเชื่อว่าไม่เคยมีการรีดไถเงินประชาชนอะไรเกิดขึ้น
ไม่เคยมีการหาสวยหาเงินจากใคร
ดาบโบ้เนี่ยเท่าที่เห็นก็คือเป็นคนนิสัยดี
ไม่ได้ยิงคบได้ทุกคนไม่ดุร้ายด้วย
ชอบซื้อของมาทำอาหารเลี้ยงคนในโรงพัก
เวลาที่ญาติพี่น้องหรือว่าคนรู้จักเดือดร้อน
ขึ้นมาโรงพักก็จะคอยช่วยเหลืออำนวยความสะดวกให้
เพราะฉะนั้นยืนยันว่าดาบโบ้เนี่ยเป็นตำรวจที่ชอบช่วยเหลือประชาชน

พี่สมชายบอกว่าที่ผ่านมาตำรวจในโรงพักเนี่ย
มีการแบ่งฝักแบ่งฝ่ายไม่กินเส้นกัน
มีการขัดแย้งกันเรื่องงานจนไม่ชอบหน้ากัน
กลายเป็นแตกสามัคคีกัน
เลยไม่แน่ใจว่าไอ้การแบ่งพักแบ่งพวกต่างเนี่ย
มันเป็นสาเหตุของคลิปหลุดหรือเปล่า
คลิปถุงดำที่เกิดขึ้นเนี่ย
เป็นคนไม่ยิงแกคบได้ทุกคน

เวลาญาติพี่น้องแกมาก็รู้จักมา
ตั้งแต่พบแกมาแกไม่เคยซ้อมผู้ต้องหา
นอกจากแกจะเป็นคนใจดีช่วยเหลือ
เวลานั่นเวลาสอบถามว่ายาอยู่ไหนอะไรมันอยู่ไหน
มีกี่เม็ดกี่เม็ดก็คือบันทึกกันจบเท่านั้น ไม่ไม่ ไม่รีด ไม่รีดไม่

แกจะรุ่นรุ่นรุ่นชุดใครชุดมัน
ใครเขี่ย ก็
ในร้อยมั่งอะไรมั่งที่จบใหม่
แกบอกว่ารุ่นรุ่นเก่าเนี่ยบางทีก็ทำทำงานไม่ได้

ขัดแย้งกันอะไรนิดหน่อย ส่วนใหญ่ขัดแย้งกันเรื่องอะไรตำรวจ
ก็เรื่องงงเรื่องงานเรื่องอะไรเรื่องขัดเรื่องขัดแย้ง

เรื่องงาน ไม่ได้มีขัดแย้งกันเรื่องเงินนะ ผลประโยชน์เงิน ไม่มี

แต่ว่าแหมใครจะปล่อยคลิปหรือว่าหลุดได้อย่างไรจากสาเหตุอะไร
อันนั้นมันไม่ใช่สาระสำคัญเท่ากับสิ่งที่เกิดขึ้นในคลิป

ว่าเออมันมีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นไง
คุณผู้ชมคะค่อยดูค่อยดูพฤติกรรมของตำรวจชุดศูนย์ห้าชุดนี้
ทีมข่าวของเราไปคุยกับผู้หญิงคนหนึ่งขอใช้เป็นนามสมมุติเหมือนกันนะคะ
นางเสาไอซ์ เธอเป็นเด็กเอ็นของตำรวจชุดศูนย์
เป็นเด็กเอ็นของตำรวจชุดศูนย์ห้าและเป็นหมอนวดในพื้นที่จังหวัดนครสวรรค์ค่ะ
ขอให้ข้อมูลค่ะครับเธอคุยกับคุณชมพู่นักข่าวของเราแบบนี้
เธอรับงานนวดน้ำมัน ชั่วโมงครึ่งหกร้อยแล้วก็นั่งกินข้าวด้วย
ที่ผ่านมาเนี่ย เธอยอมรับว่าหนึ่งในตำรวจชุดปราบปรามยาเสพติดชุดศูนย์
ที่ถูกจับอยู่ตอนนี้มาจีบเธอในเชิงชู้สาว
เธอก็ไม่รู้หรอกนะว่าตำรวจนายนี้มีภรรยาหรือเปล่า
ตอนแรกที่เธอรู้จักกับชุดปรับปรามยาเสพติดศูนย์ห้าเนี่ย
เนื่องจากว่าไปเที่ยวร้านอาหารแห่งหนึ่งในเมืองนครสวรรค์
แล้วก็หลังจากนั้นชวนเธอมานั่งกินข้าวด้วย
พอร้องเพลงจบก็ให้ทิพย์ ให้ทิพย์ร้อยเดียวเธอบอก ครับ
แล้วก็ไม่ได้ติดต่อขอเลี้ยงดูอะไรนะไม่ได้ให้เงินก้อนเลี้ยงดูดูแลอะไรนะคะ
แล้วก็ไม่ได้ติดต่อกันมาหลายเดือนเธอบอกว่าเธอไม่ชอบตำรวจ
ไม่อยากมีแฟนเป็นตำรวจ แล้วก็ตำรวจอายุเยอะแล้วด้วยที่มาจีบเธออะ
ไม่ชอบไม่อยากสารสัมพันธ์ต่อแล้วพอมีข่าวนี้ออกมา
มีคลิปออกมาเพื่อนส่งคลิปข่าวมาให้เธอดู
เธอดูแล้วเธอตกใจมากเลยเธอจำได้เลยว่าอุ้ย
หนึ่งในนั้นน่ะ มาจีบเธอ หนึ่งในนั้นมาจีบเธอ เหรอ
เห็นแล้วบอกใช่เลยเหรอ เธอบอกว่าตกใจเลยเห็นพฤติกรรมแล้วโอ้โห
จำหน้าได้จำได้หมดนะคะเธอไปกินข้าวด้วยสองรอบไง
บอกว่าตอนที่ไปกินข้าวด้วยไม่ได้มีท่าทีรุนแรงอะไรเลยนะ
ก็พูดจาปกติดีนะแต่พอมาเห็นพฤติกรรมในคลิปเนี่ยเธอตกใจมาก
ไม่ได้มีอะไรกับหนูไม่ได้มีความลึกซึ้งอะไรกับหนูหรอก เจอกันแค่สองครั้งค่ะ มาชอบหนูเขานัดหนูไปกินข้าวหนูก็เอาเพื่อนหนูไปแค่นี้แหละค่ะ ไม่มีอะไรหนูไม่ได้รู้จักเขา คือหนูเป็นคนแบบ เป็นคนอัธยาศัยดีกับคนทุกคนนะส่วนมากอะหนูจะถามเขามากกว่า เหรอ
แล้วเขาบอกว่ายังไงเวลาคุยกับหนูไม่ได้ถามเขาเรื่องงานนะ
ในวันที่กินข้าวเนี่ยเขาก็ดูท่าทางปกติดีไม่ได้ดูดุไม่ได้ดูแบบจะโหดร้ายอะไรใช่ไหม
ไม่นะพี่เขาไม่มีนะ
ก็ไม่รู้ว่าตำรวจคนไหนนะในชุดศูนย์ห้าที่โดนจับแล้วไปจีบเธอนะ
แต่เธอบอกเป็นตำรวจมีอายุ อาจจะยังโสดอยู่ก็ได้ นะ ไม่รู้เลย
ทุกผู้ชมครับทีนี้ในส่วนของอดีตภูมิกับโจ้ล่ะถ้าในมุมหนึ่งก็ตามคลิปก็ว่ากันไปนะฮะ
ดงคดีก็ต้องถูกดำเนินคดีกันไปนั่นแหละค่ะแต่ที่โรงพักเนี่ยที่สพมนครสวรรค์เนี่ย
วันนี้เราได้คุยกับแม่บ้านของสพเมืองนครสวรรค์นะฮะคือเป็นแม่บ้านจริงนะฮะ
ไม่ใช่ว่าตำรวจที่เขาทำหน้าที่เป็นแม่บ้านของตำรวจอะไรเขากันเนี่ย
อันนี้เป็นแม่บ้านที่ทำงานในพื้นที่นะครับก็คือนางสาวขวัญเรือนนะครับ
เธอบอกว่าเธอมาเป็นแม่บ้านที่สพเมืองนครสวรรค์ได้เจ็ดแปดเดือนแล้วนะ
ที่นี่มีแม่บ้านหนึ่งคนมีพานโรงหนึ่งคนช่วยกันดูแลความสะอาดของโรงพัก
ตั้งแต่อดีตภูมิกับโจ้ย้ายมารับตำแหน่งเนี่ย
ก็ได้สั่งปรับปรุงห้องน้ำชายหญิงใหม่
มีอยู่ชั้นละสี่ห้องชั้นหนึ่งมีห้องน้ำชายสองห้องน้ำหญิงอีกสองห้อง
รวมแล้วทุกทั้งหมดเนี่ยในโรงพักเนี่ยมีทั้งหมดสิบหกห้อง ค่ะ
ล้างมือล้างหน้า สั่งให้ซื้อรองเท้าแตะเอามาวางเอาไว้ที่หน้าห้องน้ำด้วย
ทั้งผู้ชายผู้หญิงนี่อดีตภูมิกับโจ้บอก ให้เอาไว้เปลี่ยนเวลาเข้าห้องน้ำ ค่ะ
แล้วก็ยังบอกว่าอดีตภูมิกับโจ้เนี่ยเขาเป็นคนชอบรักษาความสะอาด
เวลามีผู้บังคับบัญชามาเยี่ยมสภ.เมืองนครสวรรค์เนี่ย
อดีตภูมิกับโจ้ส่วนหนึ่งต้องพาไปเยี่ยมชมเลยคือเยี่ยมชมห้องน้ำของโรงพัก
ว่าโอ้โหนี่ขนาดห้องน้ำยังแบบรักษาความสะอาดสะอาดเรียบร้อย
นอกจากห้องน้ำแล้วยังมีห้องอาหารบนชั้นสี่ของสพเมืองนครสวรรค์นะ
ซึ่งอดีตภูมิกับโจ้สั่งให้ทำขึ้นมาใหม่ เอาไว้ใช้ทานอาหารเอาไว้ต้อนรับแขกด้วย
นี่นะฮะมีสวนหย่อมด้วยนะตั้งอยู่ด้านหลังสพเมืองนครสวรรค์
เป็นสวนหย่อมที่อดีตผู้กำกับผู้กำกับโจ้เขาก็สั่งให้ทำขึ้นมานี่ฮะสวนหย่อมจันทพิง
นอกจากนี้แม่บ้านของโรงพักบอกว่าอดีตภูมิกับโจ้ คือเขาเป็นคนที่ชอบให้กำลังใจแม่บ้านและพานโรงนะ
บอกว่าให้ช่วยกันดูแลโรงพักของเรานะให้สะอาดเรียบร้อยนะครับ
แล้วก็ชอบสั่งอาหารมาเลี้ยงลูกน้องนะทั้งตำรวจทั้งพนักงานทั้งหลายนะครับ
บางทีเนี่ยสั่งแกงแบบหม้อใหญ่เลยนะมากินด้วยกันทั้งโรงพัก
ก็คือให้เราช่วยกันดูแลความสะอาด ใช่ แกบอกเหรอคะ แกบอกว่าเคยบอกว่ายังไงกับพวกแม่บ้านหรือว่าภารโรงบ้างไหมว่า พวกคุณทำงานที่โรงพักจะต้องอะไร ก็ไม่ถึงขนาดนั้นนะแต่เขาก็บอกว่า ช่วยดูความสะอาดด้วยนะ อะไรประมาณเนี้ยแค่นั้นแหละ ก็จะมีชั้น สี่ ชั้นสี่คือห้องอาหาร สั่งทำใหม่แล้วก็ก็ปกติที่นี่ไม่มีห้องอาหาร แล้วก็ชั้นอาข้างล่างอะที่เป็นสวนหย่อม นั่นแหละ สมัยผู้กำกับ โจ้นะ อืมแกสั่งทำเหรอ อืม อืม

ท่านจะมีข้าวมาเลี้ยงตำรวจ ทุกวัน

คุณผู้ชมคะทีนี้ค่ะมาดูที่คณะกรรมาธิการการกฎหมายการยุติธรรมและสิทธิมนุษยชนที่มีนายศิระเจนจาคะเป็นประธานนะคะ
คือนายศิราก็บอกตั้งแต่ต้นแล้วว่าจะเชิญบุคคลที่เกี่ยวข้องคดีอดีตภูมิกับโจ้มาพูดคุย
โดยเฉพาะผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ คือเชิญผบตร.ครับ
พบตรก็มอบหมายให้รองไปชี้แจง
แล้ววันนี้มันมีประเด็นสำคัญก็คือเชื่อว่าหลายๆคนก็สงสัยตั้งแต่วันที่จับอดีตภูมิกับโจ้
แล้วมีการแถลงข่าวที่กองบังคับการปราบราม
และรองผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคหกเนี่ยให้สัมภาษณ์บอกว่าทางอดีตผู้กำกับโจ้ ติดต่อไป
บอกว่าจะฆ่าตัวตายแล้วเครียดทนไม่ไหวขอมอบตัวแล้วมีรถขับไปส่ง
แต่ไม่ทันสังเกตว่ารถคันนั้นเนี่ยทะเบียนอะไร
เพราะว่ามาส่งอดีตภูมิกับโจ้แล้วรถคันนั้นก็ไปเลย
คนก็เลยสงสัยว่าเอ๊ะรถคันนั้นเนี่ยทำไมไม่สังเกตทะเบียน
เป็นคนที่ช่วยอดีตภูมิกับโจ้หลบหนีหรือเปล่าเจอตัวหรือยัง
เจอตัวแล้วนะคะเจอตัวแล้วรู้แล้วว่าเป็นใครแล้วก็คุยแล้วด้วยตำรวจบอกแบบนี้
ครับ พลตำรวจเอกสุชาติธีรสวัสดิ์รองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติไปชี้แจงแทนผบตรนะคะ
ก็บอกว่าการดำเนินคดีนี้เนี่ยมันก็เป็นไปตามขั้นตอนของกฎหมาย
ยืนยันว่าไม่มีการช่วยเหลือผู้กระทำความผิดให้รูปคดีอ่อนลง
ยังไม่พบเรื่องของการเรียกรับเงินจากการสอบสวนพ่อและแฟนของผู้เสียชีวิต
ส่วนการที่ ระหว่างการแถลงข่าวแล้วตัดบท
ตอนที่อดีตภูมิกับโจ้กำลังพูดคุยผ่านทางโทรศัพท์โฟนอินนะคะ
ก็เพราะว่ามันอาจจะกระทบต่อรูปคดี
ก็เลยตัดบทสั้นพอแล้วไม่ต้องพูดแล้วจำได้ใช่ไหมคะ
นอกจากนี้นะคะแจ้งข้อหาอดีตภูมิกับโจ้เพิ่มด้วยค่ะ
เรื่องให้การเท็จกรณีการนำตัวผู้เสียชีวิตไป
รักษาตัวที่โรงพยาบาลก่อนที่จะเสียชีวิตและเรื่องของผลชนะสูตรด้วย
เพราะว่าอดีตภูมิกับโจ้กับพวกบอกกับแพทย์ว่า
ผู้ต้องหาหลบหนีการจับกลุ่มทำให้หมดสติ
ซึ่งช่วงแรกยังมีชีพจรตรงนี้แหละ
ถือว่าเป็นการให้คำให้การเท็จนะคะส่วนการใช้ถุงดำ
คลุมหลายชั้นเนี่ยมันก็แน่นอนเป็นการกระทำที่ผิดกฎหมายอยู่แล้ว
การที่ภูมิกับโจ้ได้แจ้งต่อ เจ้าพนักงานสอบสวน
หรือ แพทย์ในกรณีที่ นำผู้เสียชีวิต หรือผู้ตาย
ไปส่งโรงพยาบาลโดยให้ผลว่า
หลบหนีการจับกลุ่ม และเป็นเหตุให้หมดสติ
ก็ ทางคณะทำงานสืบสวนก็ได้
สอบสวนในประเด็นนี้ โดย ยังไม่ได้แจ้ง ข้อหาในช่วงแรกนะครับ
ซึ่งตอนนี้ก็ทราบความเห็นจากแพทย์ ชัดเจนแล้วก็จะเป็นกระบวนการที่จะต้องแจ้งข้อหา กับผู้กำกับโจ้ในเรื่องการให้การเท็จ
ประเด็นของการทรมาน ที่โดยใช้ถุงคลุมจำนวนมาก
นั้นในในทางกฎหมายแล้วก็ความเห็นของคณะกรรมการ ชุดทำงานชุดนี้ทั้งหมด
การใช้ถุงตั้งแต่ชั้นที่หนึ่งชั้นที่สองก็ก็มีโอกาสเสียชีวิตแล้ว
ด้านพลตำรวจตรีเอกรักษ์ลิ้มสังกาศรองผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคหก
ก็บอกว่าตัวเองเนี่ยรู้จักแต่ไม่ได้สนิทกับอดีตภูมิกับโจ้นะคะ
แต่ก็เป็นคนที่ไปรับตัวอดีตภูมิกับโจ้
ตอนที่อดีตภูมิกับโจ้ติดต่อบอกว่าอยากจะเข้ามอบตัว
แล้วประเด็นที่ว่าแล้วรถคันที่มาส่งอดีตภูมิกับโจ้ล่ะ
ก็ไม่ได้จำทะเบียนรถ ก็เนี่ยมาชี้แจงต่อกรรมธิการว่า
ก็คือตอนนั้นให้ความสำคัญกับตัวผู้ต้องหาก็คือตัวอดีตภูมิกับโจ้
มากกว่าจะไปจดจำรายละเอียดของรถที่ขับไปส่งอดีตภูมิกับโจ้

ซึ่งก็จริงแล้วเนี่ยทางตำรวจรู้แล้วว่าใครเป็นคนขับรถไปส่งอดีตภูมิกับโจ้
รู้แล้วว่าเป็นใคร สอบปากคำเอาไว้เป็นหลักฐานเรียบร้อยแล้ว อ่า
แต่ไม่ได้ให้น้ำหนักกับเรื่องนี้เหมือนกับว่าไม่ได้เกี่ยวกันอะไรแบบนี้
แต่สิ่งที่คนสงสัยก็คือเขามาส่งนั่นหมายความว่าเขาช่วยหรือเปล่า
ตั้งแต่ต้นอะไรแบบนี้เขาพาหนีหรือเปล่าหรือยังไงให้ที่พำนักพักพิงหรือเปล่า
เพราะถ้ามันเป็นแบบนั้นเขาก็ผิดด้วยไงนึกออกไหมคะ
แต่ท่านก็ชี้แจงว่าไม่ได้ให้น้ำหนักนะคะกับประเด็นคนที่ขับรถไปส่งนะคะ
รู้ตัวแล้วสอบปากคำแล้วแต่ไม่ให้น้ำหนักก็ยืนยันว่าตอนนั้นเนี่ย
ก็จับตาไปที่อดีตภูมิกับโจ้ที่มามอบตัวนั่นแหละนะคะ
ก็ยืนยันว่าทำตามขั้นตอนของกฎหมายทุกอย่าง อ่า
คือสังคมก็อาจจะมองว่าเอ๊ะทำไมไม่เอาให้สิ้นสงสัยไปใช่ไหม

เจอแค่แป๊บเดียวเขาบอกให้ขับรถมาส่งหน่อยก็ขับรถมาส่งอะไรประมาณอย่างนี้
หรือว่าไปให้ที่พักพิงอยู่กี่วันกี่คืนอะไรยังไงกันแน่นะครับ
ท่านผู้ชมครับวันนี้ รองอธิบดีอายการภาคหกนะฮะ
นายสมพงษ์เย็นแก้วพร้อมด้วยคณะทำงานสืบสวนสอบสวนกองปราบราม
อายการจังหวัดนครสวรรค์ด้วยทนายความของผู้ต้องหาก็คืออดีตภูมิกับโจ้ด้วย
ไปที่เรือนจำกลางพิศนุโลกนะครับไปสอบสวนสอบปากคำอดีตภูมิกับโจ้
กับพวกรวมเจ็ดคนเพิ่มเติม คือลักษณะเหมือนกับเป็นการสอบใหม่ให้ครบ
ตามกระบวนการตามขั้นตอนที่ต้องมีหลายฝ่ายเข้ามาเกี่ยวข้องกัน
เพื่อให้เป็นไปตามพรบการสอบสวนและแจ้งข้อกล่าวหา
ให้เป็นไปตามความโปร่งใส แต่วันนี้สอบอดีตภูมิกับโจ้ได้ปากเดียว
เพราะว่าปากเดียวใช้เวลาสองชั่วโมงกว่าได้
ทางรองอธิบดีอายการภาคหกก็คือนายสมพงษ์เย็นแก้วเนี่ยให้สัมภาษณ์นะครับ
สื่อมวลชนบอกว่าสิ่งที่ต้องมาเนื่องจากสำนวนคดีที่เคยได้แจ้งความไว้
เป็นการกระทำโดยเจ้าพนักงานสอบสวนฝ่ายเดียว
พนักงานอายการไม่ได้เข้าไปมีส่วนร่วมด้วย
ดังนั้นก่อนที่สำนวนจะมาอยู่ในอำนาจ
เนื่องจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นตามกฎหมายแล้ว
ต้องร่วมสอบสวนเพื่อให้ครบกระบวนการ
การสอบสวนผู้ต้องหาโดยเฉพาะอดีตภูมิกับโจ้
จึงจะต้องมาร่วมสอบกันอีกครั้งหนึ่ง
ซึ่งระหว่างการสอบปากคำผู้ต้องหาทั้งหกคนเนี่ย
ตอนนี้เดี๋ยวต้องรอสอบเพิ่มเติมต่อ
ส่วนอดีตภูมิกับโจ้เนี่ยสอบเสร็จแล้ว
เบื้องต้นนะครับอดีตภูมิกับโจ้ให้การภาคเศษนะฮะ
คือในชั้นพนักงานสอบสวนเขาปฏิเสธข้อหาหมดเลยใช่ไหม ค่ะ
แต่ว่าตอนนี้ที่ไปสอบในวันนี้ทางท่านสมพงศ์เนี่ยบอกว่า
ผู้ต้องหาคืออดีตภูมิกับโจ้ให้การภาคเศษคือยอมรับว่าทำจริง
แต่ไม่ได้มีเจตนาฆ่ามีเจตนาเพียงต้องการเอาข้อมูลเท่านั้น
ส่วนการสอบสวนครั้งนี้ยืนยันว่าไม่ใช่การเริ่มต้นนับหนึ่งใหม่
ตัวผู้ต้องหาเองก็มีสิทธิ์จะให้การอย่างไรก็ได้เป็นสิทธิ์ของผู้ต้องหา
แต่เราก็มาทำตามขั้นตอนต่างนะครับเพราะว่าหลักฐานที่ปรากฏเนี่ยมันมีลักษณะของการเจตนาที่จะฆ่าจริงหรือไม่
อันนี้ก็ต้องไปไล่ดูต่อเป็นลักษณะของการทารุณโหดร้ายจริงหรือไม่
นี่เป็นสิ่งที่จะต้องไปดูต่อนะครับส่วนเรื่องป่วยไบโพล่า ทางรองอธิบดีอัยการภาคหกนะครับ
บอกว่าดูจากหลักฐานในการกระทำตามคลิปแล้ว คนที่เป็นไบโพล่าเมื่อเกิดเหตุการณ์แล้ว ทำไมไม่เกรี้ยวกราดต่อนะ
แต่ทำไมกลับมีอาการลักษณะเหมือนกับตกใจแล้วไปปั๊มหัวใจแล้วสั่งให้ทำลายหลักฐาน
ให้ไปลบคลิปกล้องวงจรปิดทั้งหมด
ซึ่งคนเป็นไบโพล่า จะไม่ทำอย่างนี้ลักษณะจะต้องเป็นอีกอย่างหนึ่ง
เพราะฉะนั้นยืนยันว่าตอนที่เกิดเหตุเนี่ยลักษณะของอดีตภูมิกับโจ้ตอนนั้นรู้ผิดชอบชั่วดี
มีการยื่นคำร้องต่อศาลแล้ว อยู่อยู่ที่ว่าอยู่ที่กระบวนการของการส่งนำส่ง
เรากำลังเร่งตัวนี้ครับ มันแค่ในชั้นสอบสวนก่อน
ชั้นชันสูตรเนี่ยผมคิดว่าคงจะไม่เกิน สามสิบวัน
ไม่เกินไปสามสิบวันนี่สอบสวนไปแล้วแต่เราจะเร่งรับสำนวนแล้ว
ยื่นต่อศาลทันทีเลยคิดว่าไม่เกิน
ไม่เกินสามสิบวันก็ต้องเสร็จ แล้วเราจะส่งสำนวน
ชันสูตรเนี่ย ไปให้ พนักงานสอบสวน
พนักงานอัยการที่รับผิดชอบคดีหลักเอาสำนวนไปรวมกัน
เพื่อส่งไปให้แล้วอัยการสุด มีคำสั่งฟ้องหรือไม่ฟ้อง
คุณผู้ชมคะมาดูทางด้านของผู้เสียชีวิตค่ะ
นายมาวินน่ะนะคะคุณแม่เนี่ยได้ให้ข้อมูลกับทีมข่าวของเรา
บอกว่าวันนี้มีญาติญาติมาเยี่ยมให้กำลังใจที่บ้าน
เพราะว่าแม่ก็เครียดมาเป็นสัปดาห์แล้วนะคะ
แม่บอกว่าทางกระทรวงยุติธรรม
ทางนายอำเภอติดต่อมามาดูแลเรื่องของความปลอดภัย
ส่งเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองมาตรวจหน้าบ้านแทนตำรวจ
เพราะว่าแม่ของนายมาวินไม่ไว้ใจตำรวจค่ะ
คือแม่บอกว่าคือตอนนี้ไม่ไว้ใจตำรวจแล้วอะนะคะ
ก็มีเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองนำตู้แดงมาติดหน้าบ้าน

ส่วนที่จะย้ายอดีตภูมิกับโจ้พร้อมพวกเนี่ยค่ะ
รวมเจ็ดคนที่เป็นผู้ต้องหาเนี่ยนะไปที่กรุงเทพ
แม่ของนายมาวินผู้เสียชีวิตก็บอกว่า

จะมีการแยกคุมขังเดี่ยวห้องละคนหรือเปล่า

จะได้สบายใจในเรื่องของการสอบปากคำในเรื่องของการให้ข้อมูล
เรื่องทางคดีแม่บอกว่ากังวลนะคะ

ส่วนการค้นคอนโดของอดีตภูมิกับโจ้

แล้วปรากฏว่าบ้านดาบโบ้มันมียาเสพติดเนี่ยค่ะ
ก็ควรจะแจ้งข้อหาเพิ่มด้วย

แม่บอกสภาพจิตใจยังแย่อยู่
ยังรู้สึกเหมือนลูกชายอยู่ด้วยตลอดเวลา
ก็ยังคุยกับรูปภาพของลูกชาย

ก็พูดกับรูปภาพของลูกชายแบบนี้
ครอบครัวเตรียมทำบุญให้กับนายมาวินนะคะ

ครับ แล้วเราคิดยังไงเขาจะย้ายไปกรุงเทพอะ

ก็ว่าเนอะ

ด้วยนี่แม่ดูข่าวอะ

ก็ค่อยสบายใจ

จ้ะแม่กลัวเหมือนกันแหละ

ที่ว่าเขาพูดนะที่ว่าตำรวจเราก็ต้องกู้ชื่อเสียงเข้ามาอีก

หลังจากคุณแม่พูดคุยกับทีมข่าวของเราเสร็จนะคะ
คุณแม่ส่งรูปมาให้ด้วยส่งมาให้นักข่าว
แล้วก็พูดทำนองตัดเพราะว่า
แม่ลืมตามาก็คิดถึงเวลาอยู่ด้วยกัน
คิดถึงรูปพวกนี้ของลูกแม่ขอเวลาก่อน
แม่ก็อยากเจอคนที่ช่วยเหลือแม่ทุกคน
ขอบคุณนะคะก็คุยกับนักข่าวของเรา
ขอบคุณนักข่าวสื่อทุกสำนักที่ช่วยในเรื่องของการติดตามข่าวนี้
แม่บอกว่าเดี๋ยวถ้าสภาพจิตใจแม่ดีขึ้น
เดี๋ยวแม่จะขอโทรศัพท์ติดต่อมาที่ไทยรัฐทีวีเป็นที่แรกเลย
พร้อมจะเปิดใจกับไทยรัฐทีวีเกี่ยวกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเป็นที่แรก
ขอบคุณคุณแม่ด้วยนะคะที่ไว้วางใจทีมข่าวของเราค่ะ
ความคืบหน้าต่างคงจะต้องติดตามกันต่อไปนะฮะ ใช่ค่ะ